เอาล่ะครับอิงกระแสอเจ้ากันอย่างต่อเนื่องเลยที

เออ เขามีแต่พี่หมื่น

หลายที่เขาก็ใส่ชุดไทยไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
แต่ที่นี่โอ้โหสุดจริงเขาใส่ชุดไทยไปกรีดยาง
ไปกรีดที่ไหนอะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ลงใต้กันไปนะครับโดยการท่องเที่ยว
จังหวัดสุราชเขาลงทุนแต่งชุดไทยสาธิตการกรีดยางพารา
เป็นอีกหนึ่งวิถีเกษตรที่เป็นอาชีพหลักของชาวเขาศกตำบลคลองศกอำเภอพนม

ก็เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวของเขาศกนะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวปากใต้
เหนือจากนี้ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ
นี่ฝรั่งบางค่าเห็นแล้วตกอกตกใจ

กรีดยางนี่ฝรั่งเขาก็ชอบนะครับก็ไปดูเอ๊ะเขาทำอะไรกัน
สุดท้ายก็ได้คำตอบว่าอ๋อกรีดยางนั่นเองนะครับ
แต่ว่ากิจกรรมนี้จริงแล้วเขาจัดขึ้นเพื่ออะไร

ซึ่งถือว่าเป็นวิถีชุมชนและอาชีพเกษตร
วิถีชุมชนดั้งเดิมของชาว เขาศกครับ
แล้วทำไมเราถึงต้องแต่งชุดไทยแบบนี้
เพื่อสนองนโยบายนะครับผมการท่องเที่ยวไทยนิยมนะครับผมเป็นจุดเด่น
แล้วก็เสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทยครับ
ผม โอ้โฮ ดิฉันชอบนะ

สุดยอดเลยอันนี้เห็นไหมใส่ชุดไทย

เอาล่ะเขาบอกว่านอกจากการชมการกรีดยางพาราแล้วนะครับ
ก็ยังมีการเล่นน้ำแล้วก็ชมดอกบัวผุดที่คาดว่าจะบานรับช่วงสงกรานพอดี
แล้วทางอุทยานแห่งชาติเขาศกเขายังจัดเตรียมอุโมงน้ำตกที่แต่งด้วยดอกบัวผุด

ไม่รู้เหมือนกันเห็นบอกว่ามีพี่หมื่นนะ
เอาไว้สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับนักท่องเที่ยว
และประชาชนทั่วไปที่จะหนีร้อน
มาพึ่งเย็นมาเล่นสงกรานที่สุราธานี
ชาวต่างชาติก็ชอบไงได้ไปเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่แท้จริงว่า
เขามีอาชีพการกรีดยางเป็นอาชีพหลักด้วย
แล้วมีวิธีการทำยังไงแล้วก็ได้ใส่ชุดไทยสวยด้วย

ยางได้ยังไงยางมันเหนียว
โอ้โหใช้ฟันปลอม
กรีดยางกรีดยางไม่ใช่กินยางนะคะ